ล่าสุดนั้นทางด้านของคณะกรรมาธิการปฏิรูปการทุจริตและประพฤติมิชอบ
ให้กับคณะกรรมธิการตรวจสอบนะครับ
ขณะที่ปปชก็บอกว่าพร้อมจะตรวจสอบถ้าเกิดว่าพบอดีตนักการเมืองมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
สัมภาษณ์ถึงกรณีที่สำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
โดยมีอดีตนักการเมืองด้วยนะครับบอกว่า
หากเป็นรายชื่อของอดีตนักการเมืองตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนุน
ว่าด้วยการป้องกันและปราบรามการทุจริตปี สองพันห้าร้อย
และกฎหมายที่เกี่ยวข้องถือเป็นหน้าที่ที่ปปชจะต้องดำเนินการตรวจสอบ
โดยต้องพิจารณาว่าชื่อนักการเมืองดังกล่าวนั้นเป็นนักการเมืองในยุคสมัยใด
เป็นผู้ที่เคยยื่นแสดงบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปชหรือไม่
ซึ่งถ้ารายชื่อส่งมาถึงมือปปชก็จะตรวจสอบทันทีครับ
นายสังสิทธิพิริยบรังสรรค์สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปทก็ระบุว่า
ในฐานะที่กรรมธิการการปฏิรูปการทุจริตและประพฤติมิชอบสวท.
ก็มีการเตรียมเสนอต่อที่ประชุมให้ตั้งคณะอนุกรรมธิการพิจารณาติดตามตรวจสอบ
ว่าเรื่องนี้กลุ่มคนนำเงินไปต่างประเทศนั้นเพื่ออะไรถูกกฎหมายหรือไม่
เพื่อรายงานต่อที่ประชุมสวบทและคณะรัฐมนตรี
ให้มีมาตรการในการดำเนินการต่อไปเช่นการแก้ไขกฎหมายครับ
ก็ต้องดูว่ามันต้องปรับปรุงแก้ไขมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ผมคิดว่าไหนๆจะปรับปรุงแล้วเนี่ย
ก็เอาซะให้มันให้มันรอบด้านหน่อยนะครับ

ก็คือถ้าหากว่าเห็นว่าเป็นเรื่องฉุกเฉิน
เป็นเรื่องที่ทำลายภาพลักษณ์เนี่ยนะฮะ
รัฐบาลอาจจะตั้งกรรมการอิสระขึ้นมาชุดหนึ่งเลยก็ยังได้
โดยการที่เอานักการเงินนะฮะนักวิชาการเนี่ย
ขึ้นมาทำให้อย่างเร็วทำเรื่องเดียวเลย
ไม่ต้องทำเรื่องอื่นเลยไอ้อย่างเงี้ยก็ทำได้
นายสังสิทธิ์ระบุด้วยว่าหากใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบ
เพื่อแก้ไขปัญหานี้ก็มองว่าทำได้ครับ
แต่ว่าจะต้องพิจารณาให้รอบครอบระมัดระวังคำนึงถึงผลกระทบทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบด้วยนะครับ